เรื่องนี้เป็นประเด็นใหญ่ของสังคมนะคะคือหลังจากที่เกิดเหตุการณ์เนี้ย
คำถามมันก็กลับมาอีกแล้ว ครับ
คุกประเทศไทยมีไว้ขังคนจนใช่ไหมกรณีนี้ค่ะที่อุดรธานี
ผู้ชายคนหนึ่งป่วยเป็นอำมพลึกครึ่งซีกซีกขวานะคะ
ที่เจ้าหน้าที่กรมสรรพสามิตรลงพื้นที่ไปจับบุหรี่ปลอมใช่ไหมคะ
แล้วตอนแรกคือเหมือนว่าจะเอาคุณแม่มาที่โรงพัก
แต่คุณผู้ชายท่านนี้ชื่อว่าคุณสุริยาเพ็งพันธ์อายุห้าสิบห้าปีเนี่ย
บอกว่าอย่าเอาแม่ผมไปเลยแม่ผมแก่แล้วเดี๋ยวผมไปเอง
แล้วท่านดูสภาพสิคะท่านดูสภาพของคุณสุริยาสิ

ใช่ค่ะแล้วสุดท้ายโดนขังคุกนะคะ
ตอนแรกโดนขังคุกชุดคำถามของสังคม
ต่อกระบวนการยุติธรรมไทยมันผุดขึ้นมาในหัวอีกแล้ว
เฮ้ยทำไมทำไมคุณไม่เจรจาก่อนไม่ไกลเกลี่ยก่อน

แต่ประชาชนเองก็มีสิทธิ์ที่จะตั้งคำถามไงคะ
ทีนี้มันถามว่าความคืบหน้าไปถึงไหนแล้วคุณผู้ชม
เมื่อวานนี้เจ้าตัวพร้อมกับน้องสาวแล้วก็คุณแม่
ไปที่โรงพักอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ไปให้เจ้าหน้าที่สอบปากคำ
มีทนายอาสาร่วมรับฟังด้วยแล้วก็มีการให้คำแนะนำ
ทีนี้ประเด็นที่น่าสนใจอยู่ตรงนี้ค่ะ
คือมันมีสองส่วนใช่ไหมที่จะต้องใช้เงิน
ก็คือส่วนแรกคือค่าประกันตัว
ส่วนที่สองคือค่าปรับเพราะขายบุหรี่ปลอม
ค่าประกันตัวในส่วนนี้ค่ะ

เขามีกองทุนยุติธรรมมีกองทุนของเขา
วัตถุประสงค์ใช้เงินก้อนนี้ประกันตัวได้
แต่จะใช้เงินก้อนนี้ไปเสียค่าปรับไม่ได้
ค่าปรับในชั้นพนักงานสอบสวนเท่าไหร่คะ
สี่หมื่นแปดพันบาท อ๋อชั้นพนักงานสอบสวน

พนักงานสอบสวนบอกว่าจะต้องเสียค่าปรับ สี่หมื่นแปดพัน บาท

อันนี้น้องสาวบอกนะคะก็เอาที่ไปจำนอง

ไปจำนองแล้วเอาเงินนั้นมาถ่ายถอน
มาเสียค่าประกันตัวพี่ชาย
เพราะฉะนั้นแล้วกองทุนยุติธรรมของจังหวัด
ก็จะใช้เงินส่วนนี้ให้นะคะ

แต่ทีนี้ประเด็นเรื่องของค่าปรับไอ้สี่หมื่นแปดพันบาท
ครอบครัวบอกว่าจะใช้วิธีการแก้ปัญหาแบบนี้
เพราะพี่ชายถูกแจ้งข้อกล่าวหาคือ

ตำรวจก็จะทำสำนวนเจ็ดวัน

อายการก็จะสั่งฟ้องต่อไปนะคะ
ทีนี้ไอ้สี่หมื่นแปดพันบาทค่าปรับเอาไงดีเอาไงดี
เขาบอกว่าวิธีการแก้ปัญหาของครอบครัวคือ

อย่างเช่นค่าปรับตั้งแต่ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งพัน บาท
ตรงนี้สารท่านสามารถใช้ดุลยพินิษฐ์ได้
พอไปถึงศาลจริงไอ้ค่าปรับเนี่ยมันอาจจะไม่ถึงสี่หมื่นแปดพันบาท
อันนี้ส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งก็จะมีเวลา
เพราะว่าสงสารแล้วกว่าจะสารใช้ดุลพินิษฐ์
แล้วก็มีคำตัดสินออกมาใช้เวลาสักประมาณ สามถึงหก เดือน

แปลว่าก็จะมีเวลามากพอในการที่จะไปหาเงิน
ส่วนนี้ มาเสียค่าปรับในชั้นศาล

ทีนี้น้องสาวของคุณสุริยาก็คือคุณวิลาวันบอกว่า
หลังจากนี้ก็จะบอกว่าให้พี่ชายระมัดระวังมากขึ้น
คือคุณสุริยาเนี่ยท่านเป็นอำมพลึกครึ่งซีก

ครั้นว่าจะไปซื้อของไปซื้อบุหรี่จากห้างค้าปลีก
พระสงฆ์รายใหญ่มันก็ลำบาก
คือคนส่วนใหญ่ก็จะเข้าไปหาที่ร้านไปเสนอขาย
เพราะฉะนั้นเราแทบจะไม่รู้เลยว่าไอ้อา

ในส่วนของเรื่องราวที่เกิดขึ้น
อีกหนึ่งประเด็นที่น่าติดตามคือ
เจ้าหน้าที่สัมภาษามิตรที่ท่านลงไปเนี่ยสังคมถามท่านว่าท่านไปล่อซื้อหรือเปล่า
เขาด่าเลยแหละไม่ใช่ถามอะ อ่าเขาด่าเลยถูกต้องค่ะ
คนที่มาชี้แจงเรื่องนี้คือคุณนัฐกรอุเทนสุดโคศกของกรมสรรพสามิตนะคะ
ท่านชี้แจงบอกว่าการทำงานของเจ้าหน้าที่ไม่ใช่เป็นการล่อซื้อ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
ชี้แจงมาบอกว่ากรมสรรพสามิตรตรวจสอบแล้วว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นจริง
อันนี้นะได้รับการร้องเรียนจากประชาชนบอกว่า
ไปซื้อบุหรี่ร้านคุณสุริยาเนี่ยแล้วเอามาสูบซองละเจ็ดสิบบาท
พอสูบแล้วเกิดอาการระคายเคืองก็เลยคิดว่าเป็นบุหรี่ปลอม
เพราะเป็นบุหรี่ปลอมปุ๊บไปแจ้งเจ้าหน้าที่
เจ้าหน้าที่ก็เลยส่งเจ้าหน้าที่สรรพสามิตรจังหวัดสี่คน
ลงพื้นที่ไปตรวจสอบแล้วไปพบว่าเฮ้ยเนี่ยอากรสแตมมันเหมือนกันหมดเลยอะ
ปกติหนึ่งซองก็จะเป็นอีกหนึ่งแบบถูกไหมคะอีกหนึ่งหมายเลข
แต่นี่คือหมายเลขเดียวกันหมดเลยกลายเป็นว่า
อากรสแตมก็ปลอมบุหรี่ปลอมหรือเปล่าเดี๋ยวต้องตรวจสอบนะคะ
ก็เลยเนี่ยค่ะก็ทำตามกระบวนการโฆษกชี้แจงแบบนี้นะคะ
พอจับได้มีความผิดจริงก็ส่งไปที่ตำรวจ
ตำรวจเขาก็มีการทำสำนวนเขาบอกมาแบบนี้นะคะ
แต่ประเด็นที่มันเกิดขึ้นชุดคำอธิบายออกมาแบบนี้นะคะ
เน็ตก็บอกว่าเฮ้ยคุณนี่มันแก้ปัญหาที่ปลายเหตุ
ชาวเน็ตบอกว่าทำไมคุณไม่สาวไม่ขยายความ
ไปถึงคนที่เอาบุหรี่มาส่งร้านค้าปลีกตรงนี้

เป็นผู้เสียหายได้ท่านถือกฎหมายนี้อยู่
ท่านไปแจ้งความว่าท่านเป็นผู้เสียหายเจ้าพนักงานผู้เสียหายเลย

พอเกิดเหตุการณ์แบบนี้คุณก็จับปลาซิลปลาสร้อย
ตัวใหญ่ปลาตัวใหญ่เนี่ยกลายเป็นว่าคุณไม่ไปจับ
นี่นะคะปัญหามันก็ไม่ถูกแก้

คนที่ป่วยเป็นอมพลึกครึ่งซีก

แม่ถ้าอย่างนี้เอาแม่

เราลองแช่งกันไหมลองแช่งกันไหม
ถ้าสมมุติมันมีจริงแล้วใครทำนะ

สะดุ้งผมว่า เพราะว่าเป็นการทำให้ประชาชนเดือดร้อน

วิธีนี้แล้วแหละตอนนี้นะครับ